มาจ้ะกลับมาเบรกนี้ไปดูมาลัยน้ำใจดีกว่า
วงการมาลัยน้ำใจจะไปหยุดที่ตรงไหน
บอกเลยวงการนี้คนที่มีสีสันมากที่สุด
ก็คือคนนี้เลยกล้องห้วยไร่

จะหักลงอย่างนี้แล้วนะ เออไอ้ของแปลกไม่เท่าไหร่ไอ้ของที่เอามาให้เนี่ย
มันดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก คือเป็นสิ่งมีชีวิต
แบบนี้เหรอ ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าเนี่ยรวมไปถึงน้ำใจที่มีชีวิตดุกดิกเนี่ยนะ
ตากล้องเขาก็มีวิธีรับมือเหมือนกันแต่จะรับมือกับมาลัยน้ำใจที่มีชีวิตยังไง
ไปติดตามได้จากสกู๊ปพิเศษเลยค่ะ
ไม่มีใครสู้ชีวิตบนเวทีได้เท่ากับนักร้องที่ชื่อกองหวยร้ายอีกแล้วล่ะค่ะ
เจอความหาธรรมของแฟนคลับแต่ละอย่างบอกได้คำเดียวเวทีไหนเวทีนั้น
ที่ทำเอานุ่มกล้องทั้งอึ้งทั้งตะลึงก็เห็นจะเป็นมาลัยน้ำใจ
ฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชมได้น้องวัวกลับบ้านจริง
จะเลี้ยงตัวนี้จนกว่าจะจากไปด้วยอายุไขหรือโรคของมัน
และจะไม่มีใครฆ่าหรือเอาไปกินแน่นอน
พิสูจน์ได้จากคลิปล่าสุด บักมาลัยแข็งแฮงดีอยู่เด้อพี่น้อง
มาลัยนะครับ ยังม้อนหั่นกินนะครับ พี่น้องครับ
ยังอยู่ดีสบายครับอะไรมันนี่ลูก
ตายละ มาไล่ไปแล้วคุณครับผม
จากสายจูงเปลี่ยนการใช้แรงเป็นสายแบกกันบ้างดีกว่า
กำลังปลาช่อนสดที่แฟนคลับนำมามอบให้
เป็นมาลัยน้ำใจ แบกไปร้องเพลงไป
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่ากล้องไม่ทิ้งจริง
กทั้งไหล่ซ้ายย้ายมาไหล่ขวา

แต่น้ำในรังเนี่ยโอ้โหน่าจะหนักเอาเรื่องอยู่นะ

หนุ่มเบลภรรยาที่รักก็หาทำไม่แพ้กัน
เอาปลาช่อนที่กล้องได้ไปปล่อยเรียบร้อย
แบกมาทั้งคืนกะจะทำเมนูเด็ดสักหน่อย
อดเลยจ้าอด
ปิดท้ายด้วยไอ้เต้ามาลัยสุดคิ้ว
มาพิศนุโลกทั้งทีของดีก็คือหมาบางแก้วนี่แหละค่ะ
ให้กองอุ้มขึ้นเวทีพร้อมกับสายจูงไปเลยแบบนี้
ไม่รู้ว่าเจ้าบางแก้วตัวน้อยเขาจะรู้ตัวหรือยังนะคะ
ว่าตอนนี้กำลังทำหน้าที่เป็นมาลัยให้กับนักร้องชื่อดังอยู่
น้องมองกล้องแบบนิ่งเอ็นดูไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าใครมีไอเดียมาลัยอะไรใหม่
ก็จัดมาให้บันเทิงไทยรัฐดูหน่อยนะคะ
อยากเห็นวิธีรับมือของตากล้องเขาจริง